ชนหลังจากที่รถกระบะเนี่ยกลับจากงานรับจ้างแห่เทค
คือไปชนกันจุดบนถนนคันคลองชลประธานบ้านร้องวัวแดง
บ้านน้ำจำตำบลร้องวัวแดงที่อำเภอสันกำแพงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือคืนวันลอยกระทง ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ถูกชน ทีนี้ต่อมาค่ะ คู่กรณีเนี่ยเขาก็ขับกระบะ
หลบหนีไป ล่าสุดเนี่ยได้มอบตัวแล้วเพราะว่าก็ทนกระแสกดดันจากสังคมไม่ไหวนะคะ
ผู้ที่มอบตัวก็คือนายสมโพสมกันสมกันเกตก็รับสารภาพค่ะ
ว่าได้ขับรถกลับจากรับจ้างแห่เทคแล้วก็มองไม่เห็นว่ามีมอเตอร์ไซคันนี้วิ่งสวนมา
ก็เลยเฉียวชนรถผู้ตายจนขาดสองท่อนแล้วกลัวความผิดนะคะก็เลยหลบหนีไป
ทีนี้ระหว่างที่หลบหนีไปตามถนนสันกำแพงแม่ออนที่หมู่สิบตำบลแช่ช้างเนี่ย
ไปเกิดอุบัติเหตุอีก ไปเฉี่ยวชนรถของนายอภิศักดิ์ กึนรำอายุ สามสิบสาม ปีที่ขี่สวนทางมา
จนนายอภิษักเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเป็นรายที่สองนะคะ
ตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้เฉี่ยวชนผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วหลบหนี
ก็มีการนำตัวส่งสารวัตรสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ